ตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อมูลเข้ามาจากการไปสำรวจเรื่องของระบบขนส่งมวลชนนะครับ
ประสบกรณิกรแน่นทุกเที่ยวทุกขบวนนะครับ
เพราะว่าทุกคนต้องการเดินทางไปร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในครั้งนี้
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะรอนานจะแน่นแต่ว่าทุกคนนั้นอดทนรอแล้วก็ต้องการจะไปให้ได้นะครับ
จากภาพของบรรยากาศภายในประเทศครับนำคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศในต่างประเทศกันบ้างนะครับ
มีบรรยากาศของการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในต่างประเทศมาฝากกันครับ
ทางด้านของนายจอห์นแคมรี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ
ได้เดินทางมาในนามของประธานาธิบดีนายบารักโอบามานะครับ
และประชาชนชาวอเมริกันเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงวอร์ชิงตันดีซี
พร้อมกันนี้นายแคดดี้ก็กล่าวแสดงความเสียใจและบอกว่าจะสนับสนุนประชาชนชาวไทย
ขณะเดียวกันนายแครรี่ได้ยกย่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นผู้นำที่อุทิศพระวรกายด้วยความรักต่อประสบกรณิกรชาวไทย
และทรงรักษาไว้ซึ่งมิตรภาพอันยาวนานระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา
ลงภาพบรรยากาศพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จัดขึ้นบริเวณหน้าวิหารเซ็นต์พอลในเมืองเมลเบิร์นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ภายในงานก็มีการจุดเทียนแสดงความอาลัยและมีการขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและบทเพลงถวายความจงรักภักดี
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้เข้าร่วมงาน
โดยงานนี้มีประสบกรณิกรชาวไทยในออสเตรเลียพร้อมด้วยครอบครัวและชาวต่างชาติมาร่วมงานจำนวนมากนะครับ
ส่วนที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้มีการจัดพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ที่บริเวณอาคารหลังเก่ามหาวิทยาลัยโลซาน โดยมีนายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติในนครเจนีวา เป็นประธานกล่าวคำแสดงความอาลัย และมีชุมชนคนไทยประมาณ หนึ่งพัน คน ได้ร่วมกันจุดเทียนและยืนสงบนิ่ง เพื่อแสดง
ความอาลัยและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีตลอดทั้งร่วมกันลงนามแสดงความอาลัยด้วยครับ